ต่อกันที่อีกหนึ่งคู่หวานรับวันวาเลนไทยที่ผ่านมากันบ้างดีกว่า
สำหรับพี่เวียและน้องเบลล่านะคะคุณผู้ชมค่ะ
สาวเบลล่ามอบให้ในวันแห่งความรักที่ผ่านมา
พร้อมข้อความว่าดีใจที่สุดในโลกเลย
ซึ่งก็ทำเอาแฟนคลับเข้ามาแซวกันยกใหญ่
พร้อมกับยินดีกับหนุ่มเวียที่ดูจะดีใจกับของขวัญชิ้นนี้แบบสุด
ล่าสุดค่ะเบลล่าก็เผยถึงโมเมนต์หวานนี้ว่า
เป็นสิ่งที่ตั้งใจอยากจะมอบให้แทนความสม่ำเสมอที่พี่เวียมีให้
แถมยังแอบขำหวานใจรุ่นพี่ที่ดีใจแบบเล่นใหญ่ขนาดนี้ค่ะ
ความจริงแล้วไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจว่าจะอะไรซะทีเดียวอะ
เพียงแต่ว่าคือไปได้เห็นอันนี้แล้วก็เออมีเขียนข้อความได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย

ก็ไม่ได้พิเศษขึ้นยังไงค่ะมันเป็นเรื่องของความความสม่ำเสมออะไรอย่างนี้มากกว่าละกันค่ะ
แล้วก็คือบังเอิญได้เจอกันด้วยตรงวันค่ะก็เลยนัดทานข้าวกัน
ใช่แล้วเบลก็ คือพิมพ์ตรงนั้นอยู่ข้างๆแล้วว่าขนาดนั้นเลยเหรอแบบเวอร์จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ไม่ได้เขินหรอกค่ะคนให้ ก็ คนรับดีใจก็ดีใจค่ะ
ไม่นะคนอื่นหวานก็ตั้งเยอะนี่ไม่มีอะไรเลยแบบปกติมากค่ะคือ
ด้วยความที่ได้เจอกันด้วยล่ะค่ะก็เลยมีภาพให้ได้เห็นค่ะ
เอาจริงป้าดิฉันว่าไม่สม่ำเสมอเพราะความหวานของคู่นี้เนี่ย up level ขึ้นทุกวัน
นะคะ เอาชนิดที่ว่าวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาคนโสดตายเรียบเลยนะคะ
และที่สำคัญเพื่อนในวงการบันเทิงเนี่ยโอ้โหเข้ามาแซวกันยกใหญ่
อิจฉาในความหวานทั้งคู่นั่นเองนะคะ
พี่เวียถึงกับปลื้มมากเลยนะคะบอกไม่ต้องพูดเยอะแบบนี้เขาคงภูมิใจของเขาอะเนาะ นะคะ ถูกต้อง